รวมไปถึงข่าวลือที่บอกว่าโดนถอดออกจากแบบรายการต่างๆเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะ
เลย รวมไปถึงคุณบุ๊กโกะนี่ไม่เจอก็ต้องไปตรวจด้วย
ก็เลยไปสอบถามคุณบุ๊กโกะกันค่ะว่าตอนนี้การทำงานของตึกแกรมมี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง

เราก็ต้องดูมาตรการต่างเอาไว้ให้มันดูแบบว่าเซฟที่สุด
เพราะปกติแล้วตึกเราต้องล้างทุกวันอยู่แล้วตอนตีหนึ่ง
ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเข้าสู่สถานการณ์เริ่มปกติแล้ว

ยังไม่ทราบเลยก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
นะเพราะตอนนี้น่าจะอีกสักพักนึงเลยล่ะ
ค่ะก็เท่าที่ทราบมาที่คุยกับคุณบุโกะนะคะก็อีกสักพักเลย
เพราะว่าตอนนี้ก็สุขภาพร่างกายอาจจะดีขึ้น
แต่สุขภาพใจก็อาจจะโดนถล่มนิดนึงนะคะ
ก็ให้กำลังใจกันต่อไปคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวก็เราก็เรื่องที่มันเกิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอแก้ไขกันต่อไปแล้วกันเนาะ